เป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะติดอยู่ใต้สะพานคือนอนลอยคอแล้วเกาะอยู่กับเสาต่อหม้อสะพานนะคะ
ติดนานเป็นชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็ต้องเกาะลอยคออยู่แบบนั้นเพราะว่าเธอไม่สามารถออกมาจากตรงนั้นได้
มันเกิดอะไรกันขึ้นคุณผู้ชมไปฟังเรื่องนี้กันค่ะ
กู้ภัยฉะเชิงเซาแล้วก็ตำรวจสภเมืองฉะเชิงเซาก็เนี่ยแหละค่ะ
มันต่ำด้วยดูสิน้ำมันขึ้นสูงอะนะ
ใช่คือมองแทบไม่เห็นคนเลย
ทั้งตำรวจเอ่ย กู้ภัยเอ่ยช่วยกันทุลักทุเลนะคะสี่ห้าคน
ดึงผู้หญิงวัยสามสิบสองปีขึ้นมาจากน้ำใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
จังหวะแรกที่กล้องแบบภาพวิดีโอเปิดขึ้นมาภาพแรกที่เราเห็นเนี่ยคือกองผักตบชวาเลยนะคะ
แน่นไปหมดเลยก็เลยทุลักทุเลกว่าจะดึงขึ้นมาได้ค่ะ
ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเอาไปฟังกันหน่อยค่ะ เช้าเลย ประมาณหกโมงเจ็ดโมงเนี่ย ประมาณหกโมงเจ็ดโมงก็เห็นคนนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ผู้หญิงคนนี้แหละนั่งร้องไห้เขาก็เลยไม่ได้อะไรแล้วพอนั่นพอสายสายสายสายก็มีคนเดินมากลุ่มนึงแล้วเขาได้ยินเขาได้ยินว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาอยู่ข้างใต้นั้นไงมันก็ไม่มีคนรู้แล้วเขานึกไงไม่รู้เขาเดินไปหรือไงเนี่ย
เห็นเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจแจ้งอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เขาบอกว่า
เอ่อมีเธอบอกว่าเธอเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะคะ
เดินมาจากหัวสะพานเฉลิมพระเกียรติ

ทีนี้ไอ้ใต้พื้นสะพานเนี่ยจังหวะตอนเช้าเลยเนี่ย

มันก็จะขึ้นมาเป็นคันดินโครนนะคะซึ่งมันสามารถเดินได้
ผู้หญิงคนนี้ค่ะก็เดินไปเดินกลับอยู่ที่ใต้สะพานแบบ

พอเดินไปเสร็จปุ๊บเธอมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้
ไม่รู้แหละว่ามีเรื่องเศร้าใจอะไรแต่ก็มานั่งร้องไห้ตรงนี้
ตอนนั้นสองสามีภรรยาที่เป็นคนตกปลาเนี่ยก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ก็มารู้อีกทีนึงคือมีคนโทรไปแจ้งความว่ามีผู้หญิงติดอยู่ใต้สะพานค่ะ
คือช่วงหลังจากที่เธอไปนั่งแล้วเนี่ยประมาณสักแปดเก้าโมงน้ำมันขึ้น

มันก็ขึ้นมาปิดทางเข้าออกหมดเลยค่ะนี่ไง
จะให้ดำแล้วก็ผุดมุดขึ้นไปบนทางเข้าออก
ก็ไม่รู้ไงว่าเอ๊ะทางออกมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะอันตรายหนักกว่าเดิม
และเนี่ย เธอถูกน้ำพัดไหลเข้าไปอยู่ใต้สะพานลึกเข้าไปอีกสิบเมตรอะ ค่ะ
นี่แหละค่ะก็ต้องเอาเจ้าหน้าที่เนี่ยนะทั้งใส่ชูชีพดำลงไปหา
เอาชูชีพให้ใส่ก่อนเพราะสภาพอ่อนแรงมากแล้วนะคะ
ร้อยตำรวจตรีสรกิจนิ่มเรืองรองสารวัตรจราจรสภเมืองฉะเชิงเทรา
ก็บอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านมาว่าได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือจากใต้ระเบียงเขื่อน
ก็เลยรีบลงพื้นที่ทันทีเลยก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ
เกาะเสาต่อหม้อแนวเขื่อนแน่นเลยนะคะแล้วก็ท่าทีเนี่ยอ่อนแรงมากแล้ว

โทรมาเป็นสิบสาย ผมก็เลยเฉยๆถามว่าทำไม
ผมไปหาแล้วมันไม่มีผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นโรคจิตหรือคนโทรมาแกล้ง
เพราะเขาบอกว่าตกน้ำมันเป็นไปได้เหรอพี่
คนตกน้ำแล้วยังโทรศัพท์ได้อีก
จริงตัวยังอยู่ตอนนี้กอดเสาอยู่แต่ไม่ได้อยู่ที่สะพานที่คุณแจ้ง

ผมบอกผมเห็นอยู่ส่งรถหน่วยกู้ภัยมาเลยแล้วก็ส่งเจ้าที่มาด้วย
เจ้าที่ก็พยายามช่วยกันงัดเพราะความกลัวแล้วเขากลัวสุดทางสุดขี่แล้ว
เอามาแล้วก็ค่อยเอาลอยคอมาเขาร้องไห้แล้วก็หวีดร้องตลอด
ขณะที่น้ำตีตัวเขาด้วยความตกใจหมดแล้ว
แล้วก็มาดึงขึ้นตรงบันไดมันก็ดึงขึ้นไม่ได้
เพราะว่ามันช่องมันแคบนิดเดียวมันขึ้นไม่ได้ตัวเขาใหญ่
เขาก็ร้องอะช่วงดึงไอ้คนดึงก็ดึงไอ้กลัวก็กลัว
แต่มันก็ติดผักตบมันมาไม่ได้แล้วข้างหน้า
ผักตบมันแน่นมากเดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วกัน
คือบางทีเราฟังแล้วเรานึกไม่ออกเอ๊ะทำไมรอดออกมาไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ

แล้วขณะเอาผู้ชายสี่ห้าคนช่วยกันดึงผู้หญิงคนเดียวยังทุลักทุเลเลย
เพราะมันต้องฝ่าด่านผักตบชาวาที่มันลอยเกาะกันจนแน่นเหมือนเป็นสนามย่าแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณตำรวจบอกไปนะคะ
ผู้หญิงเนี่ยตกใจมากตกใจกลัวร้องไห้อย่างเดียวให้ข้อมูลอะไรไม่ได้เลย
อยู่สี่ชั่วโมงนี่คือแบบมันหมดแรงแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วต่อให้เกาะเฉยก็ตามอย่าลืมนะคะน้ำมันไหลไปเรื่อยค่ะ
ก็รีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลพุทธไทยสอนแล้วนะคะ
ทราบชื่อคือนางสาวพันนภาอ่ำศรีอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ
ก็ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต้องบอกว่าขวัญเอ้ยขวัญมานะคะ
ใช่แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากจะไปนั่งพักผ่อนตามจุดต่างก็ดูนิดนึงว่า

ใช่ มันไม่ใช่ที่นั่งอะนะ มัน มันอันตราย อืม